เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังบอกเลยว่าผลงานเยอะแน่น
มาเลยจ้ะมากันที่ผลงานละครกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
โดยผลงานละครนะมีให้ชมสองเรื่องสองรสสุดแซ่บด้วยกัน
เรื่องที่หนึ่งคือกรัฐรักนะคะก็ประกบคู่กับนางเอกรุ่นพี่คุณแอนทองประสมนั่นแหละ
ก็เป็นแบบเรื่องราวรักต่างวัยอะไรอย่างนี้
ทำเอาตอนนี้แฟนละครต่างบอกว่าโหยรอชมเลยนะเรื่องนี้
พี่แอนนั่งแท่นผู้กำกับด้วยนะคะ
หลายคนรู้นะว่าพี่แอนบอกเลยว่าเฮียบแล้วก็เนี๊ยบมาก
แล้วก็รอดูผลงานพี่แอนนะจ๊ะ
ส่วนอีกเรื่องคือพิษวาสฆาตเกม
ประกบคู่กับนางเอกรุ่นน้องจีน่านียานี่เองนะคะนีนาค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้จะเป็นละครแนวโรแมนติกดราม่าเลย
เป็นการประกบคู่กันครั้งแรกของพระนาง
เชื่อว่าเป็นพระนางที่เคมีเข้ากันแน่นอนนะ
นอกจากนี้ค่ะเห็นว่ามีผลงานประกอบละครนะ
ประกบคู่กับสาวเต้ยจรินทรด้วย

ค่ะมาดูด้านภาพยนตร์กันบ้างนะคะ
โอ้โหล่าสุดคุณผู้ชมคงได้เห็นแล้วล่ะค่ะ

ชื่อหนังนะคะชอบมากอโยธยามหารวย
เป็นภาพยนตร์รักแอคชั่นแฟนตาซีนะคะ
ที่เล่าเรื่องราวย้อนไปสมัยอายุทยานู่นคุณผู้ชม
ติดตามดูได้นะคะเพราะว่าโปสเตอร์ออกมาเท่านั้นแหละค่ะ
แฟนคลับฉันกรี๊ดเลยนะคะ

หลังจากที่เคยเล่นเรื่องรักไม่เป็นภาษาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาก่อนค่ะ

หนังไปแล้วละครไปแล้วเพลงเจมส์จิเขาก็มีนะคะ
ทุ่มเทไม่แพ้กันค่ะกับซิงเกิลล่าสุดนะคะชื่อว่า
ปล่อยไปเมื่อวานนี้ปังมากคุณผู้ชมนะคะ

ก๊อตจิรายุนะคะแล้วก็คุณโบเบนจวัน

ปัวปังกระมังหม้อหายอีกรอบเลยค่ะคุณผู้ชม
นะสองคนนี้การแสดงสุดอยู่แล้วนะคะ

ใช่เชียร์กันยาวไปเลยนะคะ